คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่นครศรีธรรมราช
ผู้ชายคนนึงค่ะถูกไม้ตีหัวจนตาย
คนลงมือก่อเหตุเป็นอดีตลูกผู้ใหญ่บ้าน

ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายเรวัตเชี่ยววิทย์อายุห้าสิบ
เสียชีวิตนอนคว่ำหน้าอยู่ที่ทางเข้าขนำของตัวเองนะคะ
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกตีด้วยไม้ถูกตีเขาที่หัวแล้วก็ตามตัวก็มีแผลด้วย
มีแผลถูกของมีคมแทงเขาที่กกหูหนึ่งแผล
แก้มซ้ายหนึ่งแผลนอนจมกองเลือดอยู่ค่ะ
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมงนะคะ
เจ้าหน้าที่เจอท่อนไม้ นี่ค่ะน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ยาวสักประมาณหกสิบเซนได้ตกอยู่ตรงนั้นนะคะ
เหมือนกับมันหักด้วยนี่ค่ะท่อนไม้นี้นะคะด้านหนึ่งมันหัก
แล้วเหมือนมีคราบเลือด มีรองเท้าแตะอยู่ข้างหนึ่งน่าจะเป็นของคนร้าย
ขนำมีรถจักรยานยนต์หนึ่งคันล้มคว่ำอยู่มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยค่ะ
แล้วก็ที่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็มีคราบเลือดเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะภรรยาของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมา
นางสุจิตร้องไห้ตลอดเลยเนี่ยร้องไห้ตลอดเลยตกใจ
รับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น นางสุดจิตเล่าให้ฟังว่าสามีพักที่ขนำหลายเดือนแล้วค่ะ
ทุกคืนสามีจะขี่รถจักรยานยนต์ออกจากขนำไปที่เกิดเหตุ
อยู่ห่างออกไปสองร้อยเมตรไปกรีดยางเธอกับลูกสาวอยู่ที่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลค่ะ
ครับเชื่อว่าคนร้ายต้องรู้จักกันแน่ๆเพราะมีสุนัขตัวหนึ่งที่ผู้เสียชีวิตเลี้ยงเอาไว้ที่ขนำ
ชาวบ้านบอกว่าหัวค่ำได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ไม่มีเสียงหมาเห่าเลย
ไม่มีเสียงหมาเห่าเลยนะคะที่ผ่านมาเธอก็เลยบอกว่าเอาจริงนะไม่รู้ว่าสามีเคยไปมีเรื่องขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
ก็งงเหมือนกันทำไมเกิดเรื่องแบบนี้ ตำรวจบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานตัวผู้เสียชีวิตไปดื่มเหล้ากับเพื่อนค่ะ
สามสี่คนที่ขนำข้างคอกวัวหลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์มาในที่เกิดเหตุนะคะ
พอตกกลางคืนผู้เสียชีวิตกำลังเต็มตัวไปกรีดยางตอนดึก

คือตำรวจเขาบอกว่าน่าจะเตรียมตัวกรีดยางเพราะว่าสภาพศพอะค่ะจะมี ไฟฉายคาดหัวอยู่ด้วยแล้วมันตกอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะถูกคนร้ายที่เป็นคนรู้จักกันมาชวนคุย คุยแล้วทะเลาะกันแล้วคนร้ายก็เอาท่อนไม้ตีแบบไม่ยั้งมืออ่า ครับ
เกิดเหตุน่าจะเป็นภายในโรงรถในขนำแล้วผู้เสียชีวิต
ฟุบอยู่ที่ข้างหน้าทางเข้าขนำคนร้ายคงจะซ้ำเข้า

ซ้ำเข้าไปอีกแล้วเข้าหัวอะไรอย่างเงี้ยจุดสำคัญคือเอาไม้ทุบจนไม้หัก
คุณผู้ชม แล้วก็เสียชีวิต คนร้ายก็หลบหนีไป ครับ
วันนี้เราส่งคุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นโรงจอดรถนะคะข้างเป็นคอกวัวนะคะ
ริมถนนหน้าโรงจอดรถมีกองเลือดอยู่ อืม
คือมันจะมีดินที่กองเลือดมันยุบลงไปอะค่ะ ทีมข่าวของเราเนี่ยเนี่ยดินตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหมคะ
ไม่แน่ใจว่าผู้ตายจะถูกตีเข้าที่หัวตอนที่นอนราบกับพื้นหรือเปล่า
แต่ทำไมดินตรงนี้มันยุบลงไปแล้วก็เหมือนมีกองเลือด นี่นะคะครับ
ในโรงจอดรถมีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างๆกันมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีแดง
บังโครนหน้ารถจักรยานยนต์ค่ะ มันแตก
เหมือนถูกตีเหมือนถูกทุบเหมือนกันมีรองเท้าแตะมีผ้าขาวม้ามีหมวกเห็นไหมค
อืม เนี่ยมีไฟฉายคาดหัว สุนัขพิษบูของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าเจ้าลักกี้ยังถูกล่ามอยู่ตรงนั้น เจ้าลักกี้ตัวนี้ค่ะ ครับ
ก็ญาติญาติบอกว่าเจ้าลักกี้เห็นเหตุการณ์ป่ะเนี่ย อ๋อเหรอ
น่าจะให้เบาะแสอะไรได้หรือเปล่าเนี่ยนี่นะคะ คือตั้งข้อสังเกตว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนคุ้นเคย
ปกติลักกี้มันดุค่ะ แล้วมันจะเห่าค่ะ คนแปลกหน้าเข้ามามันเห่าตลอดเลย อืม
คือก็ติดป้ายระวังสุนัขดุเอาไว้ที่หน้าขนำด้วยนะแต่ทำไมมันไม่เห่าตอนเกิดเหตุ
มีพิษบูนะเนี่ย ใช่มันไม่เห่าเลยพี่อุ๋ยสงสัยคงจะคุ้นเคยเคยเจอรู้จักกันหรือเปล่า
ถัดจากลานจอดรถนะคะลึกเข้าไปสองร้อยเมตร เป็นขนำที่นายเรวัตไปอยู่อะค่ะ ครับ
คุณเนติชาวก็ให้ชาวบ้านนำทางเดินฝ่าทุ่งนาเข้าไปสำรวจเป็นขนำเล็ก
มีร่องรอยการทำอาหารรอบก็มีผักที่ผู้เสียชีวิตปลูกเอาไว้
เราได้คุยกับหลานสาวของผู้เสียชีวิตนะคะขอเรียกด้วยนามสมมุติว่านางสาวพลอย
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มมีคนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วเสียงก็เงียบไป
เขาบอกว่าประมาณสองทุ่มกว่าสองทุ่มครึ่งสองทุ่ม
เขาบอกว่าน้าได้ยินนะเสียงอะเหมือนคนทะเลาะกันแต่แป๊บเดียวก็เงียบไปนะ
ก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่น้าเขาอาจจะมีเบอร์น้องชาย
แต่บังเอิญโทรศัพท์น้องชายเขาเสียค่ะเสียก็เลยว่าโทรไม่ติด
ก็เลยไม่รู้แต่ถ้าเราก็เสียดายที่เราไม่รู้ตั้งแต่เมื่อคืนไง
ถ้าเรารู้ตั้งแต่เมื่อคืนโทรศัพท์โทรติดก็คือลุงน่าจะไม่เสียน่าจะช่วยทัน
ใช่ค่ะอาหมาที่ขนำมันดุมากมันเป็นพิษบูนะคะมันดุมาก
แล้วถ้าไม่ใช่คนรู้จักที่จะไปด้วยกันหรือจะไปหาหรือคนที่เคยไปอะ
มันมันจะกัด แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วเราก็เลยมาสงสัยว่า
เออใช่คนรู้จักหรือเปล่าคนที่เคยไปหรือเปล่าสรุปว่ามันก็ ก็เป็นไปตามนั้น
คุณผู้ชมคะตำรวจใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงจับตัวคนก่อเหตุได้
อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นคนก่อเหตุนี่ค่ะเป็นลูกชายอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่

นายรณชัยชุมธรรมอายุสามสิบเอ็ด นำมาสอบปากคำ
และสุดท้ายเขายอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่านายเรวัตเองจริง
ก็เนี่ยสาเหตุทะเลาะกันในวงเล่าเขาบอกทะเลาะกันในวงเล่าแล้วตามไปนะ
ตามผู้เสียชีวิตไปแล้วเอาท่อนไม้ตี
เขายอมรับว่าเขาตีแบบไม่ยั้งเลยค่ะ

ตอนที่นักข่าวกำลังทำข่าวบันทึกภาพอยู่อะค่ะคุณผู้ชม

หันมามองนี่ พี่อุ๋ยดูนี่ อุ้ย อุ้ย

เขามองแบบยังไงไม่พอใจอะไรไม่รู้
แต่ก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่จะมองอะนะบอกได้ไหมครับว่าคุณบอกใค

จังหวะ คุณผู้ชมคุณผู้ชมลองดูอีกที
จังหวะนักข่าวได้เจอพอดี นี่
แววตาเขาแบบนี้ค่ะแล้วก็ก้มหน้าลงไป
ช่วงที่นายรณชัยเดินไปเข้าห้องน้ำ
นักข่าวก็พยายามจะถามข้อมูล
แต่ก็ถามแบบกล้ากลัวด้วยสายตาของเขาแบบนี้
เขาก็เงียบไม่ได้ตอบอะไร
ภรรยาของผู้เสียชีวิตและครอบครัวก็มาที่สพลานสกานะคะ
บอกว่าขอดูหน้าคนร้ายหน่อย ครับ

ดูหน้าหน่อยตำรวจก็ไม่ได้อนุญาตให้ให้ได้เจอกันนะคะ
ก็คุยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาว่าสามีคือเสาหลักของครอบครัวนะ
ลูกสาวเพิ่งเข้าเรียนระดับปริญญาตรี
พรุ่งนี้สามีสัญญากับลูกว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่มหาวิทยาลัย

ไม่ทันได้ไปส่งค่ะเสียชีวิตซะก่อน
นี่นะคะก็ตอนนี้จะมายื่นเรื่องคัดค้างการประกันตัวผู้ต้องหาด้วยนะคะ
กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีค่ะ
ใช่ คือเสาหลักของครอบครัว ใช่

พ่อของนายรณชัยผู้ต้องหาบอกว่า
เมาค่ะนี่ไงเมาจริงน้ำกระท่อมยาดองกัญชาผสมกันมั่วไปหมด
เป็นกิจวัตรประจำวันเลย วันนี้ประจำวันเลยเหรอ
ทุกวันพ่อบอกค่ะแล้วผสมกันเนี่ยไหนจะยาดองไหนจะน้ำกระท่อมไหนจะกัญชา โอ้โห
ครอบครัวพยายามจะพาไปบำบัดพาไปรักษานะคะ ครับ
แต่ก็อย่างนี้ก็เหมือนเดิมอะ ก็เหมือนเดิมก็ยังเมาอยู่เหมือนเดิม
พ่อบอกพ่อป่วยเป็นโรคหัวใจไม่อยากจะยุ่งกับลูกชายคนนี้แล้วปล่อยเลยค่ะ
พ่อบอกปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเลยพ่อไม่ยุ่ง
แต่นี่แม่น้องก็ช่วยอยู่ใช่ไหมผู้ใหญ่นี่
นะคะนายรณชัยผู้ต้องหาตำรวจก็บอกว่าแจ้งข้อหาสองข้อหานะคะเบื้องต้นก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพยาเสพติด